วันอาทิตย์แล้วเหรอพรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีกไม่อยากไปทำงานเลย

งั้นเลื่อนสงการให้มันเร็วขึ้นเป็นวันจันทร์ไปเลยได้ไหม

จริงก็คือหยุดเพิ่มอีกสิบเอ็ด สิบสอง
ก็จะได้หยุดยาวไปถึงสิบเจ็ดเมษายน
คุณผู้ชมบอกหน่อยว่าคุณวางแผนสงการยังไง

ส่วนในวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ตำรวจครับต้องใช้ปืนไฟฟ้าเพื่อสยบหนุ่มคลั่ง
แต่ยิงแล้วพลาดหนุ่มนั้นกระโจนหนีหน้าต่างหนีไปลอยนวล
โจรมือใหม่บุกปีนรั้วหวังขโมยของในบ้านแต่พลาดจ๊ะเอเจ้าของบ้าน
งานนี้จะไปยังไงต่อต้องติดตาม

เขาว่าอย่างนั้นรถผ่านทีไรเป็นต้องเสียหลักทุกที
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ข่าว
แล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
วันกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน

เปิดมาทำงานอีกทีน้ำหนักขึ้นสละบาง
คือบางคนไม่อยากออกไปไหนไง
กลัวโควิดก็เลยอยู่แต่บ้านกินกินนอน
แต่จริงแล้วเนี่ยวันสงกรานหรือวันหยุดยาวแบบนี้

หรือบางคนบอกว่าไปขอพรได้ไหม
ไปขอพรก็ดีเหมือนกัน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหม

หรือจะไปแก้บนหรือจะทำอะไรต่าง
การไปถวายของเนี่ยมันมีวิธีมากมายหลากหลาย

โอ้
นั่นน่ะสิครับเอามันแปลกดีเหมือนกันนะ
หลายคนที่เคยไปขอโชคขอลาบตรงเนี้ย เขาก็บอกว่าเอาก็สมปรารถนาก็เอาของมาแก้บนก็ว่ากันไป
นี่มาแก้บนหรือมาถวายเพลงเพื่อเป็นการบูชากันแน่
เออเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพระพิคเนธก็เป็นเทพแห่งความสำเร็จแล้วก็เป็นเทพด้านศิลปะการแสดง
แล้วหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตอีกว่า มันเหมาะสมไหม ว่า
นี่ไงมันก็จะมีสองแง่สองมุมแบบนี้บางคนก็อาจจะเห็นด้วยบางคนก็อาจจะชื่นชม
หรือบางคนก็รู้สึกว่ามันเหมาะหรือเปล่ากับการเปิดเพลงหรือแสดงเพลงที่มันอึกกระทึกคึกโครมแบบนี้
กับสถานที่ที่เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมคุณ
เอาเป็นว่ายังไงล่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทำอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกสบายใจ
แต่อย่าลืมคำนึงถึงประชาชนคนอื่นเขาด้วยนะคะ
เลยใช่ไหมดีดีมากเลยคือ
คุณชอบไปแถวห้วยขวางรัชดา

ห้วยขวางมันดีจริงอาหารเขาอร่อย

เสื้อผ้าสวยเต็มไปหมดเลย

พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
พูดคุยกันทั้งสัปดาห์เป็นประเด็นเด่นประเด็นดัง
วันนี้เอามาขยี้เอามากัดเอามาขยายกันอีกที
เพราะอะไรคุณผู้ชมที่ดูอยู่จะได้รู้ข่าวนี้กัน
แล้วกลับไปในช่วงสงการไปเจอครอบครัวจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
เออคุยเรื่องอะไรกันบ้างจะได้เข้าใจกัน
เรื่องแรกกันเลยนะครับเขาบอกว่าคุยกันมาทั้งอาทิตย์
วินาทีที่พลาดท่าเมื่อคุณตำรวจเอาปืนไฟฟ้า
จะไปยิงใส่กับผู้ชายที่คุ้มคลั่ง
สรุปยิงโดนหรือไม่โดนแล้วจับได้หรือเปล่าไปดูครับ
แกง
โอ้โห เกือบเกือบจะโดนอยู่แล้วเชียว
เอานี่จังหวะที่ตำรวจเขาบุกไปถึงที่แล้วนะ
จะไปสยบหนุ่มคลั่งคนนี้ครับ
นี่คือเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจสภบางปะอินพร้อมอุปกรณ์
มีอะไรบ้างอะไม้งามนี่ต้องมาปืนช็อตไฟฟ้าต้องมี
พยายามที่จะไปชาร์จตัวนายศักดิ์ชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี

ทำลายข้าวของภายในบ้านในพื้นที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัด

เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอย่างละมุนละม่อม
คุยกันนานสองชั่วโมงอะค่ะ
ศักดิ์ชัยนั้นยังไม่หยุดอาการโวยวาย
แถมยังขู่มาให้เจ้าหน้าที่เข้ามาใกล้อีกนะคะ

พยายามใช้ท่อนเหล็กเนี่ยตีตอบโต้อีกนะ
ตำรวจเห็นแบบนี้เอาล่ะต้องใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่แล้วล่ะ
ก็เลยทำให้นายศักดิ์ชัยเนี่ยนะวิ่งหนีกระโจนออกทางหลังบ้าน

โอ้หนีไปได้ปะโถเอ้ยเอาเอาเอา
คือทางพ่อของนายศักดิ์ชัยบอกว่าลูกชายเนี่ยเสพยาบ้ามานานแล้ว
พอไม่มีเงินไปซื้อก็จะขโมยข้าวของในบ้านไปขาย
อาการมันหนักขึ้นไงจนมีอาการคุ้มคลั่ง
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว
ทีนี้ครอบครัวก็อยู่ไม่เป็นสุขไม่ไหวแล้วล่ะครับ
แล้วคุณพ่อเขายังบอกอีกนะว่าภรรยาของตนเองซึ่งเป็นแม่ของนายศักดิ์ชัยเนี่ย
ป่วยติดเตียงนะ ต้องย้ายไปอยู่กับญาติชั่วคราวครับเพราะว่ากลัวจะเกิดอันตราย อุ้ยน่าเห็นใจ
เขาเองไม่รู้ทำไงแล้วอาการลูกชายยิ่งหนักยิ่งหนักขึ้นเรื่อย

แจ้งตำรวจดีกว่าให้มาจับกลุ่มเผื่อจะนำตัวไปทำการบำบัดรักษา
แต่สุดท้ายดูสิหนีไปได้อะ

หายไปเลยอะครับเนี่ยดูช่วงนี้นะเนี่ยกำลังสู้กันอยู่เนี่ย
คือตำรวจเขาก็ไม่ไหวแล้วจริงก็เลยเอาปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยมาจะยิงใส่
แต่ด้วยความที่ว่าปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยหมายมันมีเสียงใช่ไหมล่ะ
แล้วดูลักษณะเนี่ยคนคนนี้เหมือนกับว่ารู้วิธี

อ่าแสดงว่าดูดูดูคู่ กัดสะบัด ข่าวของเรา ดูคู่ กัดสะบัดข่าว
พอปืนมันมาแล้วเห็นไหมพอปืนมาเอาปืนจะมายิง

ตัวคนร้ายรู้วิ่งหนีออกไปเลยอะครับ เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ทำเต็มที่แล้วนะ อุปกรณ์อะไรก็มาครบนะ
แม่ นี่เห็นไหมอีกเล็งแล้วยิง อะไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสหน้าฝากไว้ก่อนเถอะ
โอลาน ไม่ใช่ลิง
แต่ว่าเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเราเล่าข่าวคนที่เสพยาแล้วคลุ้มคลั่ง
แล้วก็อารวาสทำลายข้าวของบางคนนะถึงขั้นฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็มีเยอะ
นี่ไงถึงต้องมาจับกลุ่มกันแบบนี้เพราะฉะนั้นนะเราก็ขอฝากอะเนอะ
ชุมชนไหนพื้นที่ไหนนะมีเรื่องของการแพร่ระบาดหรือว่าการที่มีการซื้อขายยาเสพติด
แจ้งคุณตำรวจเขาให้ช่วยดูแลกันหน่อยจะได้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้กันอีก
ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องวุ่นเหมือนกันค่ะ
เป็นเรื่องราวของรสนิยมทางเพศ
ผู้หญิงคนนึงเขาคุยกับผู้ชายคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว
แต่ผู้ชายเขาพักหลังบอกไม่เอาไม่อยากเล่นด้วย
แต่ผู้หญิงไม่ยอมตามมาหาถึงที่บอกเธอ

เออ ถ่ายเลยค่ะ โอ้ย เฮ้ย อันตรายนะ อย่าคิดว่ากูไม่ทำเว้ย พวกมึงอาจจะมีความสุขสนุกกันนะปัจจุบันเนี่ย เหนื่อยเว้ยเดี๋ยวนี้มันก็ ทำลายร่างกายค่ะอย่างเงี้ย
คือเต็มเต็มค่ะ มันไม่ใช่ปะไม่ควรค่าไม่ควรคู่เลย ช่วยด้วยค่ะ

เนี้ย มึงตั้งใจที่จะทำมันมันจะโดนกู เออ ไปทำร้ายร่างกายนะ ผู้ชายเขา

พอเถอะอย่าทายอย่าทายอย่า

ข้างหลังมันจะโดนฉันนี่แหละ

อยู่หลังประตูใช่คือเขาก็ถ่าย

ผู้ชายคนนี้อะสวิงกิ้งก็

เออเนี่ยน่าจะเข้าใจเนอะ

เพชรบูรณ์เพื่อจะชวนสวิงกิ้ง

เขาไม่อยากเล่นด้วยแล้วเขาก็มีภรรยามีแฟนของเขาอยู่แล้ว
อยากจะเลิกลากันไปก็เลยปฏิเสธ
กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจเอามีดไล่ฟันเนี่ยค่ะ
โอ้เอาเห็นบอกว่าทั้งคู่เนี่ยนะ
คู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาหนีแบบหัวซุกหัวสุน
ย้ายมาแล้วมากมายหลายที่
แต่ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในคลิปเสื้อดำเนี่ย

แล้วลักษณะเนี่ยก็คือก็คือจะมาชวนไปแบบ

นั่นคือสิ่งที่ทางฝ่ายของสามีภรรยาคู่นี้

ก็เลยเกิดเป็นการทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกายแบบนี้
ฝ่ายของผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิปเขาก็บอกนะ
ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะมีอาการรุนแรงขนาดนี้
ไม่คิดว่าแบบจะทำกันขนาดนี้นะคะ
ทั้งที่ตัวเธอกับสามีเนี่ยก็หนีแล้วนะ
ไม่ไหวที่ผู้หญิงคนนี้จะตามมาสร้างความเดือดร้อนอีก
ก็พยายามไปก่อกวนลักษณะนะผู้หญิงคนเสื้อดำเนี่ย
ก็คือเหมือนส่งข้อความไปพูดคุย
เจรจาตัวผู้ชายเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากยุ่งแล้ว
แล้วเนี่ยที่สำคัญมันมีภาพลักษณะแบบนี้ออกมาอีกต่างหาก
เขาเอามาลงเอาไว้โอ้โห ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไปผู้หญิงที่เขาเป็นฝ่ายเสียหายเขาก็บอกว่าถ้ามี
ความผิดปกติทางจิตก็อยากจะให้ญาติพาไปรักษาดูแลหน่อย จริงๆมันก็อาจจะมีผลนะคุณชนะคือบางทีอาจจะมีอาการแบบนี้มากจนเกินปกติ อืมครับ อืม
อาจจะต้องได้รับการรักษา อาจจะต้องรักษาเอาจริงอย่างที่คุณชิ
มันไม่ได้มาพูดกันเล่นนะอันนี้มันเป็นเรื่องของทางการแพทย์มันมีอย่างนั้นจริงนะ
คนป่วยแล้วแบบหยุดยั้งตัวเองไม่ได้ควบคุมไม่ได้มันต้องรักษานะคะ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลอันนี้ก็ว่ากันไป
นี้สมัยนี้แล้วบางทีเราต้องเปิดใจนะไอ้ที่ความชอบทางเพศก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน
เพียงแต่ว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ต้องพอใจซึ่งกันและกันเราไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
เป็นว่าเรื่องนี้ก็ดูเอาไว้แล้วก็ฝากผู้ปกครองดูแลให้คำแนะนำกับบุตรหลานด้วยนะคะ
เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึง
ของแก๊งคอร์เซนเตอร์กันบ้าง มาอีกแล้วเรื่องนี้

หลายอาทิตย์มันก็มีมากมายหลายรูปแบบ
มาดูกันหน่อยเขาบอกว่าแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มันพัฒนาไปอีกรูปแบบ
ด้วยการใช้รูปตำรวจหน้าตำรวจมาหลอกเลยล่ะครับ
ค่ะเป็นไงคะคุณตำรวจ คุณตำรวจชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเอาปากกามาจดหน่อย
ไม่เข้ากล้องเลยครับ ฮะ ทำไมไม่เข้ากล้องเลยครับ
ทำไมปากคุณตำรวจไม่ขยับเขินนะเดอันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยอะอะแอบขำมาเปล่าอะแอบขำมาดีเห็นตัวเองในในกล้องหรือยัง
แอบขำมาบ้างอะปากเบี้ยวแล้วหนึ่งอะปากเบี้ยวแล้วสอง อะหัวเบี้ยวแล้วหนึ่ง
ดูกี่ทีคือเอาจริงเอาจะมาฝากเตือนภัย
แต่ดูไปดูมาขำซะงั้นนะ
อดขำไม่ได้คุณจังหวะที่คุณตำรวจเนี่ยยิ้ม คือ โอ๊ยตายแล้ว
คือจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพนิ่ง
ดีฟเฟคแอปพลิเคชันนี้มันจะทำให้ภาพนิ่งเนี่ยเคลื่อนไหวได้
แล้วนี่แหละทำให้เคลื่อนไหวเพื่อเอาไปหลอกเหยื่อ
ว่ากำลังคุยกับตำรวจจริง แต่เหยื่อเขารู้ทันค่ะ
ถูกต้องฮะแล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคืออะไรคุณชิสา
คือ ภาพของตำรวจท่านนี้ เออ
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า ไปเอามาจากไหน ค่ะ
เราสืบและค้นให้สรุปว่าภาพนี้ภาพนิ่งเนี่ย
คือตำรวจจริง ตำรวจนายนี้มีอยู่จริง
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับ
ค่ะท่านเป็นผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
แล้วท่านไม่ได้ยิ้มอย่างนี้นะเอาจริง เดี๋ยวก่อน โอ้ยต้อง
เวลาท่านยิ้มท่านไม่ได้ยิ้มอย่างนี้นะ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองชนบุรี

ตกใจแถมตลกเหมือนกันนะ

ระวังให้ดีไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้
ชอบเอารูปมามาหลอกเหยื่อมากมาย
การนำรูปของท่านไปใช้ให้เกิดความเสียหาย

แจ้งความสิเดี๋ยว ดำเนินคดี กับแก๊ง นี้ด้วย ใช่ ก็ ใช้

แต่ว่า ตอนนี้ ชาวบ้านก็ เริ่มรู้ แล้วนะ ครับว่า เพื่อให้ตำรวจเนี่ย นำ สิ่งเหล่านี้ไปเป็น หลักฐาน

จริงค่ะคงต้องปราบกันยาวเหมือนกันเนาะ
มันมีมากมายหลายรูปแบบจริงนะ แล้วล่าสุด ถ้าผมจำไม่ผิด ค่ะ หรือ Deepfake
ผมดูมาเนี่ยเห็นว่าล่าสุดนะเหิมเกริมหนักเป็นไงคะ
วิธีไหนคะ ใช้รูปของผบตรแล้วนะ จริงเอาไปหลอกเหยื่อ โอ้โห
ระดับพบตรยังโดนเลย เพราะฉะนั้นนะครับต้องระวัง
ไซเบอร์ก็โทรมาแล้ว คือหลายวิธีจริง จริง
เอาเป็นว่าเราดูตรงนี้รู้เพื่อรู้เท่าทันกลเกมต่างของคอร์เซนเตอร์
แล้วก็จะขอเตือนคนที่จะไปทำงานกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อีกเหมือนกัน
จริงไม่ใช่อาชีพที่ดีอย่าไปทำเลยมันเป็นการหลอกลวงนะคะ
เห็นล่าสุดมีคอร์เซ็นเตอร์ที่แบบว่าโทรมาคุยกับเหยื่อ
แล้วเหยื่อถามว่าอยากกลับเมืองไทยไหม

ไอ้คนที่ทำหน้าที่คอร์เซ็นเตอร์เพราะเขาก็โดนบังคับเหมือนกัน

เพราะงั้นเป็นไปได้ตัดไฟแต่ต้นลมอย่าไปทำเลยครับ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของโจรมือใหม่ค่ะคุณชนะ

มันไม่ได้ง่ายค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสองโจรนี้บุกเข้าไปขโมยของในบ้าน
แต่ปรากฏว่าไปจ้าเอกับเจ้าของบ้านอย่างจังค่ะ
คุณผู้ชมดูค่ะภาพนี้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้แล้ว
โอ้พฤติกรรมนี้ชัดเจนนะ อันนี้ ค่อยๆมาจอด จริงค่ะ
สังเกตรถคันนี้สีดำคันนี้มาจอดที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านทัพมาหมู่เจ็ดตะบน

สักพักหนึ่งจะมีผู้โดยสารสองคน
ที่เขาลงมาจากประตูด้านหลัง
ลงมาอย่างเงียบค่อยลง
ทั้งคู่เนี่ยลักษณะเหมือนยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคุณชนะ

คนนึงเนี่ยใส่เสื้อดำแขนยาวกางเกงยีนขายาวใส่แมสดำนะ
อีกคนนึงสวมหมวกเสื้อดำแขนสั้นกางเกงขาสั้นแมสดำ

คือข้างหน้าบ้านเนี่ยประตูผมเชื่อว่าก็น่าจะล็อกแหละ
เพราะว่ามีโจรคนหนึ่งผู้ก่อเหตุคนนึงเนี่ย

ค่ะ ปีนปีนเปลี่ยนไหมปีนข้ามกำแพงไปแบบเนี้ย อ่า
เข้าไปแล้วคน เดี๋ยวจะมีภาพอีกมุมหนึ่งจะเห็นชัดเลย อ่าอีกคนนึงก็ปีนตามใช่ไหม

ไปดูภาพในบ้านกันบ้างมันชัดเจนแล้วว่าพอเข้าไปเนี่ยก็พยายามดูด้วย

บ้านโล่งป่ะเจ้าของบ้านอยู่ไหม

นี่นี่เห็นไหม ไม่มีไม่มีเดินตามกันมาเข้าไปในบ้าน

เฮ้ยสะดวกอะไรเรา
แบบนี้ไม่น่าจะสะดวกแล้วล่ะค่ะคุณชนะ
เพราะว่าไปเจอเจ้าของบ้านอยู่ในบ้าน
เออเจ้าของบ้านเขาบอกโอ้โห
กลางวันแสกแบบนี้ยังจะมาขโมยกันได้เนอะ
นี่แล้วเหมือนกับว่ามีผู้ก่อเหตุอยู่ในรถด้วยนะ
ก็คือเหมือนว่าเป็นคนขับคือสตาร์ทเครื่องรอไว้เลย
ใช่เนี่ยพอสองคนมาก็เอาออกเครื่องไปเลยนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขาบอกยอมไม่ได้หรอก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็อยากจะเตือนให้คนอื่นระวังด้วยเหมือนกัน
เพราะขโมยขโจรยุคนี้ไม่เลือกเวลาไม่เลือกวันทำการนะ

อย่างตัวเขาเองเขาบอกเออยังถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหน
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะถูกโจรกวาดทรัพย์สินไปหมดก็ได้
แต่ก็น่ากลัวนะครับคุณชิสาเกิดว่าโจรเนี่ยมันไม่ได้ตัดสินใจวิ่งหนีออกมา
ถ้ามันสู้ เออถ้ามันตัดสินใจจะเข้าไปในบ้าน
แล้วไปทำร้ายเจ้าของบ้านอันตรายนะ
เพราะฉะนั้นเห็นมันหนีไปอย่างนี้ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับให้ที
หลักฐานมีนะ ทั้งรถทะเบียนรถรูปภัณฑ์สันฐานเชื่อว่าน่าจะถูกดำเนินคดีได้ ถูกต้อง เนี่ย
เป็นข่าวดังเลยผมจะบอกให้ว่าทุกช่องเล่นข่าวนี้เพราะฉะนั้นต้องจับให้ได้ครับ
ค่ะอย่าไปทำเลยสิ่งที่ไม่ดีอาชีพที่ไม่สุจริตนะคะ

ที่ความคืบหน้าเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า คลิปที่แบบว่าเป็นข่าวโด่งดัง เรื่องนี้บ้าง
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา พูดถึงกันเยอะเหมือนกันเรื่องของการทำพิธีอาบน้ำมนต์ โอ้โหการทำน้ำมนต์ที่

ตรงหน้าใช้ทางหน้าหันไปทางหน้าเห็นหน้าว่าน้ำขีเทียนเอา
โอ้โหขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่ด้วยนะ
มันเป็นการทำน้ำมนต์ที่ผมพูดตรงนะ

มันก็สกปรกสกปรกจริง
ให้เขาโอ้โหถุยลงไปอย่างนี้
คือจนช่วงนี้เรายิ่งระ
ระวังเรื่องของน้ำลายสารคัดหลังต่างอยู่แล้วไง
แล้วนี่มันคือมาถุยลงอ่างน้ำมนต์แบบนี้

เนี่ยถ่ายให้เห็นว่าคนที่ทำอยู่เนี่ย
คือหลวงปู่ฤษีเนรธาตุศรีพุทธคุณ
ทำพิธีอมน้ำตาเทียนถุยน้ำลาย
เพื่อทำน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์

ลักษณะแบบนี้มันก็เป็นที่วิจารณ์มากมายในโลกโซเชียลเลย
นายอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาก็เลยลงพื้นที่ไปพร้อมกับสาธารณสุข
สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
มาตรวจสอบอาสมของฤษีเนรเนรธาตุศรีที่อนามัย
ตำบลอาจสามารถอำเภออาจสามารถแล้วนะคุณผู้ชม

เนี่ยค่ะก็ไปเจอแต่รูปปั้นที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะ

เนี่ยไปดูแล้วก็ไม่มีใครดูเงียบ
ก็เลยขึ้นไปชั้นสองของอาสม

แต่ส่องดูข้างในเนี่ยก็เจอรูปปั้น

เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวไปแล้วก็ต้องรอนิดนึง

รออะไรอะรอเจอกับคนแถวนั้น

เป็นน้องสาวของลูกศิษย์คนสนิทฤษีเนร ค่ะ

คลิปที่ปรากฏเนี่ยเป็นเพียงการอาบน้ำมนต์ของฤษีเนรเพียงผู้เดียว

ซึ่งพี่ชายของเธอน่ะเป็นลูกศิษย์ของฤษีเนร
แล้วเป็นคนสนิทด้วยเ ป็นคนถ่ายคลิป ค่ะ
ไปเจอกับน้องสาวของคนถ่ายคลิป

ยังไงฟังเสียงเธอหน่อยนะคะ

ไปเจออีกคนนึง นายบุญสมชาวบ้านแถวนั้นแหละ ใครคะ
นายบุญสมนะฮะบอกว่าหลังจากฤษีเนรมาตั้งอาสมอยู่กลางป่าแบบนี้
ก็มีลูกศิษย์มาหาเยอะนะมาทำพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
แกบอกนะตัวเขานายบุญสมรวมไปถึงชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้
ไม่มีใครเขาศรัทธาไม่มีใครเขาเชื่อหรอก
มันก็แปลกดีเนาะคนในพื้นที่อาจจะไม่ได้เลื่อมใส
แต่ว่าคนต่างพื้นที่มากันเยอะ
ส่วนนายอำเภอจังหารและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ
มาลงพื้นที่ตรวจสอบนี่นะคะก็ได้ข้อมูลว่า
ฤษีเนรเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดนะ
แต่ว่ามาสร้างอาสมอยู่ที่นี่ประมาณสัก๓๔ปีแล้วล่ะคุณผู้ชม
ก็เลยได้กำชับให้ทางผู้นำชุมชนเนี่ย
ช่วยเฝ้าดูฤษีเนรหน่อยว่าอย่าให้มีพฤติกรรมแบบนี้อีก
และถ้าหากว่ามีการโอ้อวดเกินจริง
หรือว่ามีการแสดงสรรพคุณอิทธิฤทธิอะไรแบบนี้
ให้ฝ่ายนิติกรของสาธารณสุขและสำนักพุทธ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปได้เลย
อย่างนี้คุณชีสามันมีข่าวข่าวหนึ่งที่เกี่ยวกับหลวงปู่ฤษีเนร

ที่บอกว่าทำลูกอมอะไรหรือเปล่านะ
นั่นไงเขาบอกว่าเคยทำพิธีปลุกเสกลูกอมจักรวาล

ที่สามารถฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าได้
คุณโอ้ระดับจักรวาลเลยนะ

ถ้าสามารถฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าได้

ช่วยหน่อยเถอะมันจะได้หมดสักทีโควิด
แต่ประเด็นก็คือว่าพอเอาไปขายหรือไปแจกจ่ายแล้วเนี่ย
สาธารณสุขเขาห้ามไงเขาก็ไม่ให้มีการไปแจกจ่ายจ่ายแจกอะไรแบบ
คือมันมันพูดตรงนะมันรักษาไม่ได้หรอกครับ
ถ้ามันทำได้ป่านนี้นะสาธารณสุขทั่วโลกหมอทั่วโลก
ยกมือซูฮกแล้วก็มาเอาจากประเทศไทยเพื่อไปรักษาคนทั่วโลกแล้ว
ค่ะมันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าจะต้องพิสูจน์กันเยอะ
นะแต่นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเขาทำขึ้นมาอ่านะ
ไม่มีใครได้กินลูกอมจักรวาลนี้นะคุณผู้ชมนะ
ค่ะแต่ว่าความคืบหน้าในเรื่องของการไปตรวจสอบว่า
ฤษีเนรเนี่ยเป็นใครมาจากไหนมาตั้งอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ
แต่ว่าเรื่องของความเชื่อเราก็ไม่ว่ากันเนาะ
คนมีความเชื่อในเรื่องต่างนานาก็ว่ากันไปนะคะ
ส่วนเรื่องนี้เขาเชื่อกันว่าสะพานนี้เป็นสะพานอาถรรพ์

คือถ้าขับรถไปถึงจุดนี้เมื่อไหร่นะมีอันพลิกความเสียหลักกันเป็นแถบ

ค่ะ เฮ้ยอย่างงี้เลยเหรออุ้ย หวาดเสียว มากคุณชนะ

คุณดูกล้องหน้ารถนะบันทึกภาพของรถกระบะคันสีดำเนี่ย
ขับไปอยู่ดีอุ้ยมันเสียหลัก ปัดมาแบบนี้

เฉียดจะชนมอเตอร์ไซค์ไปนิดเดียวเท่านั้นค่ะ

ผู้หญิงคนที่เขาขับรถเก่งที่มีคลิปนี้นะคะ

เรื่องนี้มันเกิดขึ้นบนสะพานปฐุมธานีสองในจังหวัดปฐุมธานี
เธอเนี่ยนะเห็นแล้วว่ารถกระบะคันนี้เสียหลัก

ก็แบบโอ้โหประคองรถพยายามแตะเบรกนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้ไปชนกับรถคันนี้

เห็นรถกระบะอีกคันหนึ่งเสียหลักมาอีกเหมือนกัน

เธอก็พยายามแบบว่าควบคุมรถอะคุณชนะ
แล้วทำไมมันถึงได้เสียหลักอย่างนี้แล้วพร้อมกันด้วยนะ

ที่ยังไงเขาถึงเรียกว่าสะพานอาถรรพ์มาถึงจุดนี้ก็เสียหลักกันทั้งนั้น

ถ้ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์ผมก็คิดว่ามันต้องพิสูจน์
แต่เรื่องของเรื่องบางคนเขาไม่เชื่ออาถรรพ์ไง

ถนนถนนหรือสะพานตรงนี้มันมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือเปล่า
มันไม่เรียบหรือเปล่ามีอะไรที่ทำให้รถเนี่ยเสียการทรงตัวหรือเปล่า
ไปดูงี้คลิปนี้พอโพสต์เอาไว้มีคนมาคอมเมนต์เยอะ

เขามาคอมเมนต์นะครับบางคนมาบอกว่าใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
ถ้าให้ความเห็นนะบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องของอาถรรพ์อะไร
น่าจะเป็นที่ว่ารถเนี่ยมันทำน้ำมันเครื่องหกบนถนนมากกว่า

ใช่ไหมเพราะว่าผิวสะพานตรงนี้มันเป็นยางมาต่อย
พอเจอน้ำมันมันอาจจะลื่นหรือเปล่า
ส่วนรถคันอื่นที่ไม่ลื่นเพราะว่าสี่คันที่ลื่นไปน่าจะ
ล้อมันน่าจะปาดน้ำมันที่หก กระจายไปหมดแล้ว อ๋ อ
มันอาจจะเกิดจากการที่คันหน้าก่อนหน้านี้
ที่เป็นรถขนน้ำมันน้ำมันมันรั่วซึมออกมา
มันเลยทำให้รถคันหลังที่ตามมาล้อสะบัดแบบนี้
เป็นไปได้แล้วคือพอสะบัดกันหลายคัน
น้ำมันมันก็หายหมดมันก็เหือดไปหมดแล้ว
รถคันอื่นก็เลยขับได้สบายใจไม่มีอุบัติเหตุไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แต่เรื่องของเรื่องมันเป็นไปได้ยากเหมือนกัน
การที่แบบรถทางตรงอยู่ล้อมันจะสะบัดแบบนี้

จริงค่ะโอ้โหถ้ามันแรงกว่านี้มันไปชนขอบสะพานข้าง
หรือแบบถ้ามันหนักกว่านั้นคือกระเด็นตกไป
เพราะมันมีทั้งคันหน้าที่ล้อสะบัดแล้วมีคันหลังด้วย
นี่เห็นไหม ข้างหลังก็ ล้อสะบัดเหมือนกัน ใช่ ถูก
แล้วรถเก่งคันนี้ก็อยู่ตรงกลาง
จะใจหายใจคว่ำขนาดไหนต้องประคองรถแบบอย่างตั้งใจจริง
เรียกว่าเกิดเหตุพร้อมกันเลย แปลกดีเหมือนกัน โอ้โห
ตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
อีกหนึ่งเหตุใน เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ
เรื่องของการเลี้ยวรถเข้าโค้งโอ้โหบางทีต้องระวังนะ
มันไม่พ้นอะสิ เออถ้ามันไม่พ้นขึ้นมาแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
โอ้โห พอชนก็ไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ
เนี่ยค่ะ นั่นสิ ฝนมันตกด้วยนะ แล้วในตอนเข้าโค้ง
เห็นไหมแล้วเนี่ย เหมือนกับประมาณว่ายังไม่ทันจะถึงโค้งดี
เร่งหักมาแล้ว หักผิดองศาไปนิดนึงก็เลยไปชนกับรถที่สวนมา
มันก็คือเหมือนประสานงานกันเต็มเลย
ตรงทางโค้งด้วยคุณชนะแล้วข้างเหมือนเป็นบ่อน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
มันหลบไม่ได้เลยโอ้ โหแล้วแต่ผมเข้าใจนะบางทีอาจจะเป็นเพราะฝนตก ค่ะ
การที่ฝนตกลงมาแบบนี้บางครั้งบางครามันก็ทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยลดน้อยลงนะ
จริงเลยคุณรวมถึงเรื่องของการควบคุมการบังคับรถก็ทำได้ไม่ดี
เหมือนตอนที่ไม่มีฝนตกฉะนั้นเราเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เพราะเป็นห่วงเป็นใยแล้วช่วงนี้บางพื้นที่บางจังหวัดก็จะมีฝนตกลงมาบ้าง

อะ มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเทศกาลของการ
จับใบดำใบแดง มาอีกแล้ว
เรื่องของการลุ้นครับคุณผู้ชมจะเป็นไปได้ไหมที่ลุ้นกันแบบ

เพราะว่าโอกาสที่จะจับใบแดงสุดท้ายมันเหลือแค่ใบเดียวแต่เหลือให้ได้จับอีกแค่สองคน
เอ้าดูสิใครจะอยู่ใครจะไปครับ
บงแทบหลุด ผมจะเล่าให้ฟัง คือพระเนี่ยนะครับก็จับไม่ได้
ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยใบแดงมันเหลือแค่ใบเดียว สองคน แล้วเหลือคนจับอยู่
นั้นก็ต้องลุ้นแล้วแหละว่าใครจะได้ใบแดงไป
เพราะในนั้นมันมีทั้งดำทั้งแดงอย่างละหนึ่ง ค่ะ

ตอนนั้นท่านคงท่องนโมนโมอยู่ในใจ
สรุปว่าได้ดำโอ้ยรอดไม่ต้องเข้ากรม
ท่านคะท่านสำรวมนิดนึงไหมเจ้าค่ะ
นิมนต์หลวงพี่นะครับไปรับไปรับใบหลักฐาน
นะแล้วก็ได้รับการจับใบดำมานะค่ะ

ได้เลยเจ้าค่ะนะฮะ

คือไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลยอะ

คือลุ้นหลวงพี่เลยว่าให้หลวงพี่ได้ใบแดงแต่ปรากฏว่าหลวงพี่ได้ใบดำ
เพราะฉะนั้นใบที่เหลือก็คือของคนที่เหลือนั่นแหละ

อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นมงคลเพราะว่าเพราะว่าพระท่านเลือกให้
เหรอเหรอคุณ
ชะตาเป็นฝ่ายลิขิตก็คือพระลิขิตให้ต้องไปเป็นทหาร

สาธุเจ้าค่ะถือว่าดีนะถือว่าดีได้รับใช้ชาติเนาะ

ใช่ไปดูเรื่องนี้กันบ้างเรื่องของเด็กเนี่ยช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว
เด็กต่างจังหวัดก็ไปจับแย่จับกระป๋อมตามวิถีชีวิตเด็กสนุกสนาน
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอจับมาแล้วจะเอามาขายให้คุณครู
แล้วมันจะคิดเงินยังไงล่ะเนี่ย

กระปอม ได้กี่ตัว
ได้แปดตัว ตัวละกี่บาท

ตัวละสามบาทแปดคูณสามเป็น
คูณสามเป็นเท่าไหร่ เป็นกี่บาท
ครูเอาหมดเลย เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่บาทครูเอาหมดเลยแล้วครู ยี่สิบสี่บาท

ไร

คือจะบอกคุณ ผู้ชมว่า คลิปนี้พยายามตัดแล้วก็พยายามเร่งสปีดให้เร็ว ขึ้นนะได้กี่ตัวได้แปดต

คือกว่าจะคูณได้ว่ากระป๋อมตัวละสามบาทแปดตัวเป็นเงินกี่บาท

เห็นบอกว่ามาซื้อกันตอนสายสักสิบโมง
มันก็นานไปคุณชนะ
แต่เนี่ยค่ะมันเป็นความพยายามของเด็กสองคนนี้ที่แบบคิดเงินอะ เออ
คิดเงินให้คุณครูว่าครูต้องจ่ายกี่บาทตกลงกระป๋อมตัวละสามบาทแปดตัวเป็นเท่าไหร่
ด้วยความที่ว่าน้องเขายังคงเรียนท่องสูตรคูณมาไม่ถึง
ไม่แน่ใจเหมือนกันได้แค่แม่สอง
ใช่ไหมหาดแม่สาม

คุณครูก็พยายามถ่ายคลิปวิดีโอดูแล้วก็ช่วยลุ้นมันเท่าไหร่

ยี่สิบอะไร ยี่สิบ โอ้ยกว่าจะได้สี่บาทมานี่แหม ยี่สิบอะไร ยี่สิบสี่

แล้วปัญหาเกิดต่อเคลียร์กันเลือกตังค์เสร็จนะ
แล้วจะเอากระป๋อมใส่ถุงมาให้คุณครูยังไงมีถุงไหมครูไม่มี
อ้าวไม่มีถุงอีก ไม่มีถุงอีกครูครับ ลำบากแล้วทำยังไง

จะได้จบให้มันจบที่ตรงนี้ครับ ค่ะ
เด็กน้อยสองคนนี้น่ารักน่าเอ็นดู นะคะก็ถือว่าเป็นความใสของเด็กน้อย นะทำ มาหากินนะคะทำกิจกรรมอะไรที่เป็น ประโยชน์ไปจริงน่ารัก นี่ เออ
แต่ว่าอย่าลืมท่องสูตรคูณด้วยนะลูกนะเอาให้ถึงแม่สิบสองเลย
เผื่อเจอคุณครูอีกจะได้ขายง่ายขายคล่อง มาตากแดดจับกระป๋อมดูสิ
วัยรุ่นไงปิดเทอมทำสีไงวัยรุ่น
ผู้ชมที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ